คุณผู้ชมครับถึงแม้จะเป็นเพื่อนกัน
แต่พอเล่าเข้าปากไปปุ๊บแหมพูดจะ
มันไม่เข้าหูมันก็ต้องซัดกันซะหน่อย
เพื่อนซีสามคนเพื่อนรักกันมาก
ตั้งวงกินเหล้ากันแทบจะทุกวัน

มีเพื่อนคนหนึ่งแหมพูดจาไม่เข้าหู
จากเพื่อนรักกันนะกลายเป็นมาแทงกันตายนะฮะเหตุการณ์เพราะเงินนะฮะ
ตำรวจสพเมืองสระบุรีก็ไปตรวจสอบ
ไปเจอศพของนายศรีอริยะขันตีหรือว่าไนโก้อายุสี่สิบเอ็ดปี
ถูกแทงที่โอ้โหหน้าอกซ้ายพอดิบพอดีเลย
ตัดคั่วหัวใจนอนตายอยู่หน้าบ้าน
ในจุดเกิดเหตุก็มีเหล้าขาวอยู่มีดทำครัวอยู่
นะฮะไนโก้เนี่ยเป็นผู้ตายในอันเนี่ยเป็นคนแทง
ส่วนในดาวเนี่ยตำรวจคุมตัวไปสอบปากคำเขากินกันตั้งแต่ห้าโมงเย็น
จนถึงสามทุ่มสักพักหนึ่งพอสามทุ่มเริ่มมีเสียงเอะอะโวยวาย
ชาวบ้านก็บอกว่าเอามารู้อีกทีก็โดนแทงตายไปแล้วหนึ่งนะฮะ
พันธุ์ตำรวจเอกเชษฐชัยเชษฐศิรินะฮะท่านภูมิกับสพเมือง
ระบุรีท่านก็บอกว่าจากการสอบปากคำทั้งพยานแวดล้อมต่าง
ทั้งทางด้านของในดาวที่เป็นเพื่อนในวงเล่าเนี่ยนะฮะ
ได้ใจความว่าสามคนนี้ตั้งวงดื่มเหล้ากันระหว่างนั้นไนโก้นะฮะ
เอาทีวีมาพูดขายให้กับนายอัน พอลองเปิดดูปรากฏอ้าวภาพไม่ชัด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
คือในอันเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมตอนนี้ก็หลบหนีไปอยู่แต่ว่าเนี่ยรู้ตัวอยู่แล้วว่าเขาเป็นใคร
ตำรวจก็คิดว่าไม่น่ายากในการตามตัวในอันมาดำเนินคดีเรื่องของข้อหาฆ่าคนตายต่อไปนะครับ